ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับคดีของผู้กองบอยนะครับ
ผู้กองบอยร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
รองสารวัตรสืบสวนสอนอวังทองหลางที่เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ซึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็คือภรรยาของตัวเอง นะครับ ใช่ค่ะ
ทีแรกผู้กองบอยก็บอกว่า มาเห็นอีกทีก็ภรรยาก็ยิงตัวตายแล้ว
ใช่ ตอนแรกคือปฏิเสธเลย นอนอยู่ ใช่
ได้ยินเสียงปืนลงมาดูที่บ้านชั้นล่างภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ค่ะตอนหลังก็พบคราบเขม่าวดินปืนใช่
บอกว่าปืนลั่น ใช่ค่ะก็เลยให้การภาคเศษ อืม ครับ
สุดท้ายก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับอ่าวันนี้นะครับ
ตำรวจสนรัฐพร้าวเมื่อช่วงเช้าเนี่ยได้คุมตัวร้อยตำรวจเอกทรงกรด
หรือว่าผู้กองบอยนะครับ ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลเป็นเวลาสิบสองวันนะครับ
คือตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนถึงสี่กรกฎาคม
ที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
เนื่องจากต้องสอบสวนพยานอีกเจ็ดปาก
แล้วก็รอผลตรวจสอบประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหา
จากกองทะเบียนประวัติอาทยากรด้วย
รอผลการตรวจพิสูจน์ของกลางด้วย
ผลการตรวจสอบศพจากสถาบันนิติเวศ
แล้วก็หลักฐานอื่นอื่นด้วยนะครับ นี่ฮะก็นำมาฝากขังนะครับ
นาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้มีทนายความของผู้กองบอย
นะครับมายื่นขอประกันตัวต่อสารนะครับ
โดยยื่นกับศาลนะครับแล้วศาลก็มีคำสั่งอนุญาต
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้นะครับสำหรับร้อยตำรวจเอกทรงกรดผู้ต้องหา
เนื่องจากผู้ต้องหาเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ไม่มีพฤติการ
ในการหลบหนีไม่มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ประกอบกับพนักงาน
สอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัวนะก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวไป
ใช้หลักทรัพย์ห้าแสนบาทโดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขนะครับทนาย
ก็มายื่นขอประกันตัวไปสารให้ประกันตัวนะครับ นอกจากนี้นะ
ครับ ยังมีข้อมูลนะครับบอกว่าผู้กองบอย ได้ติดต่อมาขอให้
เป็นที่ปรึกษาการทำคดีสำหรับทนายความที่มายื่นให้นะครับ
คือนายนิติศักดิ์มีขวดนะครับบอกว่าผู้กองบอยเนี่ยติดต่อ
ขอให้เป็นที่ปรึกษาการทำคดีก็เลยเดินทางมาตั้งแต่คืน
มิถุนายนไปที่สอนอราชพร้าวซึ่งขณะนั้นผู้กองบอยอยู่
ระหว่างการสอบปากคำ จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนตำรวจสอนอรัฐพร้าว
ได้นำตัวผู้กองบอยไปชี้จุดประกอบการให้ปากคำที่บ้าน
พักจุดเกิดเหตุย่านบางกะปินะฮะแล้วก็นำตัวผู้กองบอยมาสอบ
ปากคำอีกครั้งที่สนราชพร้าวจนถึงตีสองซึ่งผู้กองบอยให้
ความร่วมมือทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับจากการพูดคุยกับ
ผู้กองบอยนะครับทนายความบอกว่าทราบว่าผู้กองบอยเนี่ยเขา
เป็นคนรักลูกและรักภรรยามากนะฮะส่วนตัวของทนายความบอกว่า
สัมผัสได้ว่าผู้กองบอย สำนึกผิดโศกเศร้าเสียใจร้องไห้
ตลอดเวลาเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้น ทุก
อย่างเนี่ยเชื่อว่าผู้กองบอยให้การไปตามข้อเท็จจริงที่

ผลที่ศาลให้นี่เนื่องจากผู้ต้องหานี่เข้าพบพนักงานสอบสวนด้วย
เองและก็ให้การเชิงภาคเศษ ว่าไม่ได้กระทำความผิดนะครับประกอบกับพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวและก็มีพฤติการว่า
ผู้ต้องหาไม่ได้ยุ่งเหยิงกับพยานนะครับศาลเลยตีหลักประกันห้าแสนเขาก็รู้สึกเสียใจกับการที่เกิดขึ้นเสียใจอยู่แล้วนะครับ
ก่อนไปบชนใช่ไหมไปให้ปากคำผู้บังคับบัญชาเขาก็ร้องเสียใจกับการที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ก็ถ้าตามสำนวนตามรูปคดีตามคำให้การที่ให้การไว้เขาก็ไม่ได้มีเจตนานะครับว่าที่จะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
แล้วผมอยู่กับเขาเนี่ยผมก็เป็นห่วงนะครับก็มีอาการซึมเศร้าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนทางด้านครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ของผู้กองบอยนะครับวันนี้ก็มาจากนครศรีธรรมราชบ้านเกิดนะครับ
ก็เห็นว่าเคร่งเครียดกันหมดแล้วฮะสำหรับครอบครัวนะครับ
บอกสั้นว่าไม่ขอพูดคุยให้รายละเอียดอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ ต้องรอให้สอบถามจากทางทนายความนะ
ที่ทางครอบครัวเขาบอก พ่อกับแม่ของผู้กองบอยบอกว่าก็ยังช็อกกันอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดข้อมูลอะไรหลังจากนี้นะครับผู้กองบอยก็บอกนะครับ
บอกว่าจะไปร่วมงานศพของ นุ่มนิ่มภรรยาที่เสียชีวิตแต่ขอให้จบเรื่องคดีความก่อน
แม่ของผู้กองบอยนะครับพอรู้ว่าลูกชายได้ประกันตัวนี่โอ้โหผู้สื่อข่าวเรารายงานบอกว่าน้ำตานี่ไหลออกมาเลยนะครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เครียดสะสมมากนะครับ
ขณะที่ผู้กองบอยก็เดินก้มหน้าสวมหมวกนะเคร่งเครียดตลอดเวลานะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นตอนไปถามนะครับบอกว่าก็เสียใจ
แล้วไม่ได้ตั้งใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ออกไปพร้อมกับครอบครัว
วันนี้คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
อยู่ที่บ้านของผู้เสียชีวิต นางสาวพิมชดาพรภูแย้มใสหรือว่านุ่มนิ่ม
ทางญาติญาติเองนะครับดูแล้วก็มีท่าทีที่ สบายใจมากขึ้นกับเรื่องของผลคดีความ
นะฮะเพราะว่าเขาก็เชื่อแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตายค่ะนะฮะตอนนี้ผลก็ออกมาแล้ว
แม้ว่าผู้กองบอยจะบอกว่าเป็นการปืนลั่นนะครับเป็นการภาคเศษนะครับ
คุณครินได้นำคลิปวีดีโอขณะที่ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวให้กับทางญาติของ ผู้เสียชีวิตนะครับได้ดูนะครับ
แล้วก็บอกว่าเสียใจนะสำหรับผู้กองบอยนะครับ
แม่ของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยก็ได้ดูแล้วก็บอกว่าสำหรับผู้เป็นแม่จนถึงตอนนี้ ก็สบายใจขึ้นในส่วนของผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ก็ถือว่าครอบครัวได้รับความเป็นธรรมในระดับหนึ่ง
ตอนนี้ยังมั่นใจว่าลูกถูกฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุปืนลั่น
ส่วนผู้ต้องหาจะเดินทางมาไหว้ศพลูกสาวหรือไม่นะครับ
ถ้าจะมาเนี่ยทางแม่บอกว่าก็ไม่ขัดข้องหากตั้งใจจะมาจริงแล้วก็อยากจะถามต่อหน้าว่ามาทำแบบนี้กับลูกสาวทำไม
เชื่อว่ามูลเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ต้องหาลงมือก็เพราะว่าพยายามจะง้อขอคืนดีลูกสาว
หลังจากที่ลูกสาวคิดว่าตลอดเวลาสี่วันที่แยกกันอยู่ผู้ต้องหากลับไปอยู่กับภรรยาคนแรกนะ
ส่วนจะอโหสิกรรมให้หรือไม่ แม่บอกว่าก็อโหสิกรรมให้แต่ในส่วนของคดีก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะได้จุดทูบบอกกับลูกสาวไปแล้วว่าขอให้คดีคืบหน้าและคนผิดต้องได้รับโทษ
แต่ว่าก็คลายลงคลายเรื่องคดีดิสิเด้จัดการมันง่ายๆขึ้นก็บอกแล้วล่ะเด้บอกว่าคันนี้ให้คดีคลายไปไว้ก็เร่งให้ออกปากไว้ไว้ได้ลูก ตอนบ่ายได้เรื่องเลย คิดหน้าคิดหลังแม่ก็คิดหน้าคิดหลัง แม่ก็เออโหสิกรรมเนี่ยมันก็ได้ตายไปแล้วโอ้โหสิกรรมซะได้กับพระเหตุจังไหนก็ได้ยังสั้นแม่ว่าจังสี่เด้
อยากให้มาเข้าฝันอยากให้มาบอกอยู่ว่าลูกน่ะสิเฮ็ดจั่งใดสิมาให้แม่เลี้ยงหรือสิให้ย่าเลี้ยง
พี่ชายของนางสาวพิมชดาพรที่เสียชีวิตนะครับบอกกับเราว่ามั่นใจว่าการเสียชีวิตของน้องสาวไม่ใช่เหตุปืนลั่นอย่างแน่นอนนะครับ
แต่อาจจะเป็นลักษณะการพยายามป้องกันตัวนะครับ
ก็เลยทำให้มีเขม่าวดินปืนที่มือของน้องสาวด้วย

เชื่อว่าน้องสาวเนี่ยต้องไปถูกปืนเพราะพยายามป้องกันตัว
หากผู้ต้องหาได้ประกันตัวแล้วจะเดินทางมาที่กรสิน
เคารพศพมากราบขอเข้ามาศพน้องสาว
พี่ชายบอกว่าตัวเขาก็ไม่ติดขัดนะ
เพราะถึงอย่างไรผู้ต้องหาก็ยังเป็นพ่อของหลานสาววัยสองขวบของเขา
ถ้าเขาอยากจะมาแต่รู้สึกส่วนความรู้สึกส่วนตัวผมนะ

เพราะผมก็โอโหเสียผมไม่อยากไปโกรธแค้นไปอะไรของไปกับใครนะ
ผมก็อยากให้วิญญาณของน้องผมไปสู่สุขติ
ผมเชื่อในส่วนตัวผมเจตนาครับ
ส่วนตัวผมเชื่อนะก็ประมาณปกป้องตัวเองประมาณนี้
แต่ว่าทางผู้กองบอยเขาบอกว่าเขาก็อยากจะมาแต่ให้เสร็จคดีความก่อน
ก็ไม่รู้ว่าคดีจะเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ
มีพี่สะพ้ายของผู้ตายนะครับบอกว่าเรื่องปืนลั่นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นตำรวจ
น่าจะมียุทธวิธีในการเข้าแย่งปืนถ้ามันเกิดเหตุแบบนั้นจริง
แย่งปงแย่งปืนอะไรกันจะมาปืนลั่นเนี่ยไม่เชื่อนะครับ
แล้วกระสุนคงไม่เจาะศีรษะน้องสามีแบบนี้
ข้องใจว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยทำไมผู้ต้องหาไม่รีบแจ้งกู้ภัยรีบเรียกรถพยาบาล
แต่กลับไปแจ้งตำรวจแจ้งกองพิสูจน์หลักฐานให้มาที่เกิดเหตุก่อน
รวมทั้งพนักงานสอบสวนก็เคยเป็นเพื่อนกับผู้ต้องหา
เพราะเคยอยู่สอนอเดียวกันแล้วตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่สอนออื่น
เคยทำงานอยู่ที่เดียวกันพอได้ประกันตัวแบบนี้ทางฝั่งพี่สะพ้ายผู้ตายบอกว่า
ครอบครัวก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะ
เพราะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทางเขา

ในฐานะที่ครอบครัวเกิดความสูญเสียก็เลยอยากได้รับความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดด้วย
วิญญาณของนุ่มนิ่มจะได้ไปสู่สุขติ